ดิฉันก็ไม่ค่อยคุ้นนามสกุลเขาเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ หลังจากทนไม่ไหวคือมาแฉเลยละกันเป็น
หากาบโดนเบี้ยวค่าตัวค่ะไม่ได้โดนคนเดียวเพราะว่าเพื่อนดาราหลายคนโดนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นมากกี้ราศีมิ้นท์ชาลิตาก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้เรื่องก็อยู่ที่โรงพักเรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดแพงออกมาพูดถึงความคืบ
คดีจะเป็นยังไงจะแซ่บขนาดไหนหรือว่าคุณแพงจะปรี๊ดหรือเปล่าไปฟังค่ะ ตอนนี้ก็ดำเนินการมีหมายเรียกของคุณอ้ำ

แต่ว่าเห็นเท่าที่ตามเรื่องล่าสุด
คือคุณตำรวจบอกว่าคุณอ้ำก็ไม่ได้ไป
ไปตามที่หมายหมายที่เรียกตัว

ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ต้องรอโปรเศสของทางทางกฎหมายเพราะว่าเหมือนด้วยความที่คุณตำรวจบอกว่าส่งหมายไปมันก็ต้องเป็นดำเนินการต่อ

คิดว่าเขาควรจะไปเจอตำรวจตามหมายมากกว่า

แพงแค่ดำเนินตามกฎหมายแค่นั้นเอง

คุณอ้ำที่พูดนี่คือผู้ว่าจ้างนะคะ
ดาราบอกว่าโดนเบี้ยวค่าตัวนั่นแหละ

ทั้งแปดท่านน่าจะรวมตัวกันโมโหอยู่นะคะ